รอคอยกันมานานนะคะสำหรับการได้ไปเที่ยวชายหาด
บางแสนเขาเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ ที่หาดในหานและหาดยานุ้ยตำบลราวัยค่ะ
เมื่อวานนี้เปิดอย่างเป็นทางการนะคะเห็นไหมหาดสวยงามแบบนี้นะคะ
คือโควิดมาหาดเองก็ได้พักผ่อนธรรมชาติก็กลับมาสวยสมบูรณ์แบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะบรรยากาศที่หาดในหานตะบนราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ
เมื่อวานนี้คุณอรุณโสลดนายกเทศมนตรีตำบลราวัย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ค่ะก็เลยต้องลงไปตรวจสอบความเรียบร้อยกันซะหน่อย
หลังจากที่เปิดให้มีการทำกิจกรรมบนชายหาดเป็นวันแรกเมื่อวานนี้ใช่ไหม
คือคุณอรุณบอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ประชาชนในพื้นที่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่ที่ตำบลราวัยเนี่ย
ทยอยเดินทางมาเล่นน้ำแบบนี้คุณเห็นไหมขนาดเล่นน้ำในทะเลแบบนั้นอะ
ยังต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ
ส่วนคนที่อยู่บนชายหาดเนี่ยก็มีการสวมใส่หน้ากากอนามัย
ตามมาตรฐานแบบนี้ค่ะนี่ไปคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะ
ทีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ที่ราวัยเนี่ย
เขาก็มีการจัดเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งเจลแอลกอฮอลล้างมือ
ไว้จุดต่างตรงบริเวณทางลงชายหาด
ป้องกันการแพร่เชื้อของโรคโควิด สิบเก้า และน่ารักมากประชาชน
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีความประสงค์ที่จะอยู่ที่หาดราวัยต่อ
ที่ราวัยต่อช่วงที่เขามีการล็อกเมืองเนี่ยนะคะ
ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
อันนี้หาดแรกนะคะหาดในหานไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะ
ใกล้ใกล้กับหาดในหาดนั่นแหละ หาดยานุ้ยนะคะ
โอ้โหปรากฏว่านี่ก็เริ่มกลับมาคึกคักเช่นเดียวกันนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมานักมานั่งพักผ่อนริมชายหาดกันแบบนี้
คุณอรุณบอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนใหญ่
เป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลราวัย
สมัครใจอยู่ต่อในช่วงที่จังหวัดภูเก็ตเขามีการปิดเมือง
โดยส่วนใหญ่บอกว่ารอคอยวันนี้กันมานานหลายเดือน
รู้สึกมีความสุขที่ได้กลับมานั่งอาบแดด
ได้กลับมาลงเล่นน้ำในชายหาด
เพราะฉะนั้นแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเองก็เข้าใจเรื่องของมาตรการ
ในการที่จะต้องปฏิบัติหลังจากที่มีการผ่อนคลาย

คุณพาไปดูข่าวนี้นะเสียงคลื่นมันกระแทกใจมากเลย

อยากไปนั่งทะเลเนอะมันคงจะดีเหมือนกันนะ
ดีปลดปล่อยอารมณ์ไปกับชายหาด
ใช่ไหมครับนะพักผ่อนหย่อนใจหลายคน